ใหญ่ข่าวยักษ์นะฮะ ข่าวยักษ์จริง ๆ เลยครับ ใหญ่จริง ค่ะ
ครับบรรทุกรูปปั้นยักษ์ตัวสูงใหญ่เบอร์เริ่มเลย
สงสัยว่ากรณีนี้ทำคอนเทนต์หรือเปล่า
เพราะตอนนั้นครูกายแก้วไปติดอยู่แบบนี้แล้วดังมาก

กระทั่งคนรู้จักว่าอ๋อครูกายแก้วเนี่ย
จะเอาไปตั้งที่ศาลครูกายแก้วแถว

เอ๊ะแล้วภาพฝั่งขวาที่เกิดขึ้นวันนี้
รูปปั้นยักษ์รูปปั้นวานอนหรือว่าลิงเนี่ย
จะเอาไปตั้งที่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
บ่ายที่ผ่านมาหลายคนที่ขับรถผ่านถนนเส้นพระรามเก้าครับ

ทำไมรูปปั้นยักษ์รูปปั้นลิงมาติดอยู่ตรงนี้อะ

ทำให้รถเริ่มติดสะสมยาวเลยนะฮะ
โลกออนไลน์แชร์คลิปแชร์ภาพนิ่งกันเยอะมากครับ
โพสต์ภาพและมีข้อความด้วยบอกว่า
เวลาประมาณบ่ายโมงสามสิบเก้านาทีวันนี้ครับ
รูปปั้นติดคานสะพานไปต่อไม่ได้
ถนนพระรามเก้าขาเข้าใต้สะพานลอยคนข้าม

แล้วความสูงของรูปปั้นเนี่ยเป็นรูปปั้นยักษ์กับวานอนเนี่ย

ติดคานสะพานลอยคนข้ามไปต่อไม่ได้
รถติดหนักมากท้ายแถวสะสมอยู่นู่นเลยครับ

ติดแฮชแท็กรายงานจราจรแฮชแท็กรถติด
รายงานการจราจรช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
คนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเห็นกันเยอะมาก
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะคนขับเขาน่าจะรู้หรือเปล่าเนี่ย

น่าจะคำนวณความสูงกันมาแล้วสิ

บางคนบอกคุ้นจังเลยเหตุการณ์นี้
ไปเปรียบเทียบกับ สาม เดือนที่แล้ว

เอาอีกแล้วตั้งใจหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งครูกายแก้ว

วันนี้ ห้า พฤศจิกายน รูปปั้นยักษ์

ลอยคนข้ามถนนพระรามเก้าครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยว่า

ตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาไปเจอกับ
พี่ประดิษฐ์เจริญบุญเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ
พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างประดิษฐ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า สวัสดีคร
รถบรรทุกอะบรรทุกเอารูปปั้นยักษ์รูปปั้นวานอนหรือว่าลิงตัวใหญ่เนี่ย
พอลงมาจากสะพานข้ามแยกเสร็จแล้ว ความสูงของรูป ปั้น มันสูง เกิน ครับผมคือพอดีรถ
ติดคานสะพานไปต่อไม่ได้รถก็เลยติดยาวเลย
จากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใช้วิธีการแบบที่เห็นด้านซ้ายครับ
เอาเครนมา ยกรูปปั้นลง และเอียงลอดใต้สะพานลอยคนข้าม
พอผ่านมาได้เสร็จปั๊บค่อยเอามาย้ายขึ้นรถคันใหม่

เห็นว่าการย้ายในครั้งนี้ทำเอาเขี้ยวยักษ์
สองข้างเลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชมซ้ายขวา

รูปปั้นดังกล่าวเนี่ยนะฮะเห็นว่าจะนำไปตั้งเอาไว้ที่ศูนย์
วัฒนธรรมแถวถนนเทียมร่วมมิตรครับ
ตั้งโชว์ช่วงนี้มีงานแสดงโขนด้วยไง
แต่ว่ามาติดคานสะพานลอยคนข้ามแบบนี้
ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดูแลรับผิดชอบ
ระมัดระวังหน่อยประเมิน ให้ดีคำนวณให้ดีฮะ ค่ะ อืม